การจากไปของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางญาติกำลังตัดสินใจ
ที่จะเตรียมเคลื่อนศพของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณไปที่วัดวังน้ำเย็น
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวความสูญเสียในวงการเพลงลูกทุ่งนะครับ
แล้วก็พ่อขึ้นชื่อว่าเป็นราชาเพลงแหล่ด้วยนะครับ
ปิดตำนานราชาเพลงแหล่ด้วยวัยเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
หลังจากที่มีการเปิดเผยว่าพ่อวัยพฤษจากไปอย่างสงบ
ที่โรงพยาบาลตากศิลป์เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีของเมื่อวานนี้
หลังจากที่พ่อวัยพฤษก็มีอาการปวดหลัง
เนื่องจากเคยผ่าตัดที่บริเวณหลังมาก่อนเกือบสามเดือนแล้ว
และอาการกำเริบขึ้นมาในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ
ก็เลยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลธนบุรีเป็นโรงพยาบาลแรกที่พ่อวัยพฤษรักษา
จากนั้นมีการส่งต่อมาที่โรงพยาบาลตากศิลป์นะครับ
หลังปีใหม่อาการของพ่อวัยพฤษซุดลงเรื่อยจากอาการปอดติดเชื้อด้วย
ลูกสาวของพ่อนะฮะเปิดเผยคำพูดสุดท้ายของพ่อวัยพฤษ
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลเมื่อวันที่สองมกราคม
ก็คืออยากกลับบ้านนะฮะ

ซึ่งสาเหตุหลักที่คุณพ่อเป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการ เป็นโรคหัวใจแต่อย่างใดครับ
ซึ่งเกิดจากปอดที่คุณพ่อเข้าการรับรักษามายาวนานครับ
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยปอดคุณพ่อเนี่ยคือทุกครั้งที่พ่อมานอนโรงพยาบาลเนี่ย

คือพอปอดมันติดเชื้อแล้วทำให้คุณพ่อไข้ขึ้นสูง
แล้วก็ปวดอาการปวดหลังอะไรเลยตามมาด้วยครับ คุณพ่อค่ะสู้มาโดยตลอดสู้มากับเราค่ะ ให้ไปตรงไหนยังไงคุณพ่อไปกับเราตลอดจน วันนี้ท่านท่านท่านก็ ถึงที่สุดของท่านแล้วท่านก็เหนื่อยมามากแล้วค่ะ
วัยพฤษเพชรสุพรรณนะครับชื่อเดิมก็คือพานสกุลนีนะครับ

คือพูดถึงเรื่องของประวัตินะคุณ

แซวนะฮะหัดจากคุณแม่นะคุณนะตั้งแต่อายุสองขวบ
จากนั้นก็เข้าสู่วงการเกี่ยวกับการขับร้องประกวดเพลงบนเวทีประกวดลูกทุ่งนะครับ
แล้วก็อาจารย์ชัยชนะบุญโชธเป็นคนชักนำแล้วก็ตั้งชื่อให้ใหม่จากพานสกุลนีเป็นวัยพฤษ
เพชรสุพรรณตั้งแต่นั้นมานะครับเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานนะครับ
แล้วก็อยู่วงการมาหลายสิบปีมีเพลงออกมามากมาย
หนุ่มนารอนางสารวัลรำวงแตงเถาตายและผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก
ก็คือเพลงให้พี่บวชซะก่อนนะครับนอกจากนี้นะคุณ
ท่านยังเป็นคนที่ปลุกปั้นราชินีเพลงลูกทุ่งด้วยก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
แล้วก็ท่านได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งเพลงแหล่แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ
ท่านได้ทำคุณประโยชน์คุณอุปการณ์มากมายในวงการเพลงนะครับ

ส่วนศพของท่านเองนะครับทางครอบครัวได้มีการประชุมกันก่อนหาบรือกันก่อน
ว่าจะเคลื่อนศพของท่านไปอยู่ที่ไหนนะครับ
ดังนั้นหลังจากครอบครัวได้คุยกันแล้วนะครับสรุปดังนี้ครับ
บอกว่าวันที่ สิบสี่ มกราคมคือวันศุกร์วันพรุ่งนี้
เคลื่อนศพจากโรงพยาบาลตากศิลป์ไปที่วัดวังน้ำเย็น
บ้านมะขามล้มที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็เวลา สิบห้านาฬิกาจะมีพิธีรดน้ำศพ
จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
หลังจากนั้นนะครับจะสวดพระอภิษฐรรมเก้าคืนเก็บร่างไว้หนึ่งร้อยวัน
เพื่อรอหมายกำหนดการพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะครับ
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวได้มีการพูดคุยกันแล้ว
ทั้งผู้เป็นภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ